ส่วนในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬา
โอ้โหเขาว่ากันว่าน้องคนนี้เนี่ยมีความสามารถนะ
อายุเพียงแค่ สิบสาม เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าสามารถกวาดมาได้ถึงเสียสาม สี่ สามเหรียญรางวัลแล้ว
ซึ่งก็ถือว่ามีความสามารถแล้วก็มีโอกาสนะฮะ
ที่จะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักกีฬาของระดับทีมชาติได้ในอนาคต
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวาล กมลไมตรีจิตครับ นครสวรรค์เกมอาจเป็นเวทีที่น้องสองแพรวพราวดวงจันทร์ฉายแววเด่นกว่าทั้งหมด ห้า เหรียญทอง ครองตำแหน่งราชินียิมนาสติกศิลป์ในกีฬาแห่งชาติได้เป็นสมัยที่ สี่ ติดต่อกัน แต่ในเวลาเดียวกันเด็กหญิงศศิวิมลเมืองพวน สาวน้อยวัย สิบสาม ปีจากจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ฉายแสงเจิดจรัสไม่แพ้กัน หลังคว้ามาได้ถึง สาม เหรียญทองแดง
จากอุปกรณ์ม้ากระโดด คานทรงตัวและ floor exercise
ซึ่งเป็นครั้งแรกของเธอที่ได้เหรียญในกีฬาแห่งชาติ
ทั้งที่เพิ่งเข้าร่วมในกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศเพียงแค่ปีที่สอง
น้องกระแตปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง

เริ่มสนใจกีฬายิมนาสติกเมื่ออายุ หก ขวบ

โดยมีคุณปู่คุณย่าคอยสนับสนุน
จนวันนี้เธอได้ขึ้นแท่นรับเหรียญเคียงข้างไอดอลของเธอ

พอใจค่ะก็ตอนแรกไม่คิดว่า
จะสู้พวกพี่ทีมชาติได้ค่ะ กดดันค่ะ เพราะว่าเห็นพี่เขาเล่นเก่งมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะสู้ได้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ โค้ชทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่นะคะที่ช่วยส่งเสริมมาตลอดค่ะ อยากเป็นทีมชาติไทยเขาก็ คาดหวังไว้ถึงอาจจะไปถึงโอลิมปิกค่ะ
น้องกระแต่เคยเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมรุ่นยุวชน
ในการแข่งขันยิมนาสติกชิงแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว
ก็ได้มาถึง หนึ่ง เหรียญทอง สี่ เหรียญทองแดง
หากได้รับการสนับสนุนที่ดีจากสมาคมยิมนาสติก

ศศิวิมลเมืองพวนอาจเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งราชินียิมนาสติก
ของน้องโมธารทิพย์ศรีดีที่ตามหามานานก็เป็นได้